ในวันนี้กรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
ได้มีการเสนอ สี่ ประเด็นปฏิรูปเลือกตั้ง
มีอำนาจแจกใบเหลืองใบส้ม

ส่วนที่ประชุมสปทก็เห็นชอบนะครับ
ต่อข้อเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูลสองฉบับ
ย้ำเจตนาต้องการให้เป็นกฎหมาย

นะครับ โดยที่ประชุมสปทก็มีมติเห็นชอบ
ข้อเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสภาพผู้แทนราษดร
ด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบหก ต่อ สอง เสียง

และเห็นชอบข้อเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูล

ด้วยคะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เสียง

โดยเป็นการพิจารณาต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้

ข้อเสนอทั้งหมดเกิดจากการคิดแก้ปัญหาทางการเมืองให้ดีขึ้น
ไม่มีเจตนารังเกียจนักการเมือง
พร้อมขอสมาชิกอย่ากังวลกับข้อเสนอบางเรื่องที่อาจจะดูรุนแรง
เพราะเจตนาต้องการให้เป็นกฎหมายเข้ามาปราบโกง
ส่วนข้อเสนอที่ให้กระทรวงมหาดไทยช่วยจัดการเลือกตั้ง
ยืนยันนะครับว่ามีหน่วยงานอื่นร่วมด้วย
อำนาจการควบคุมการเลือกตั้งยังให้กกตเป็นผู้อำนวยการ
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรกตระบุนะครับว่าส่วนตัว
ได้เสนอหลักการ สี่ ปฏิรูปการเลือกตั้งเอาไว้
ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนุนว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
คือกลไกการรับสมัครกลไกการหาเสียงการลงคะแนน

โดยมีสาระสำคัญเช่นการเพิ่มค่าสมัคร
และเงินคืนสมัครบางส่วนให้ครึ่งหนึ่ง
กรณีที่ผู้สมัครได้รับเลือกเกินร้อยละห้า
จำกัดวงเงินหาเสียง๑ล้านห้าแสนบาท
อาจจะเหลือ ห้าแสน บาทต่อเขต
ส่วนการลงคะแนนจะขยายเวลาเป็น แปด นาฬิกาถึง สิบหก นาฬิกา
ส่วนกรกตก็มีอำนาจพิจารณาใบเหลืองสั่งให้เลือกตั้งใหม่
ใบส้ม กรณีที่พบความผิดก่อน

จนเป็นเหตุห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลาหนึ่งปี
และมีอำนาจเสนอให้สารพิจารณาเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง สิบ ปี

ขณะที่ใบดำไม่อยู่ในอำนาจของกรกต.
เพราะว่าโทษดังกล่าวถูกกำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว
โดยคาดว่าจะสามารถส่งร่างกฎหมายนี้ให้กรทได้
ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ครับ